สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญ เรือนขวัญขุนวงศ์หากจะพูดถึงดีไซเนอร์ผู้บุกเบิกแฟชั่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นฮาราจูกุในบ้านเรานะคะ ต้องคิดถึงเธอคนนี้ค่ะ คุณกุ้งแห่งแบรนด์คูนิต้า แต่ว่าล่าสุดนั้นได้ประกาศปิดแบรนด์ลงค่ะ แล้วก็พร้อมจัดแฟชั่นโชว์สุดยิ่งใหญ่เพื่อส่งท้ายด้วยค่ะ ยกให้เป็นงานแฟชั่นโชว์
สุดยิ่งใหญ่สำหรับงาน Harajuku in Bangkok ที่ถือว่าเป็นงานแฟชั่นโชว์ที่ปิดตำนานเจ้าแม่แฟชั่นแดนปลาดิบ
ที่คำวอร์ดในวงการมายาวนานเกือบ ยี่สิบ ปีเลยค่ะ
ล่าสุดนั้นคุณกุ้งสรุดานิ่มพิทักพงศ์หรือว่ากุ้งคูนิต้า
ถึงสาเหตุที่ต้องปิดแบรนด์นี้ลง

อีกทั้งค่ะมองว่าปัจจุบันนี้วงการแฟชั่นมีการแข่งขันที่สูงมากขึ้น
แต่และถึงแม้นะคะจะยุติแบรนด์แฟชั่นสไตล์ญี่ปุ่นที่สร้างมา
เจ้าตัวก็ไม่คิดจะทิ้งงานดีไซเนอร์อันเป็นที่รักค่ะ
ก็ยังคงทำหน้าที่ด้านนี้ต่อไป
โดยจะร่วมมือกับคุณฮิวโก้จุลจักรจักรพงศ์
ซึ่งจะเป็นรูปแบบที่แตกต่างจากแบรนด์เดิมอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ

แล้วก็เตรียมจะไปบุกตลาดที่ประเทศญี่ปุ่นอังกฤษแล้วก็อเมริกาค่ะ
ตอนแรกตั้งใจว่าวันนี้จะไม่ร้องไห้
ไม่ทำแล้วค่ะคือไม่มีคุณนิต้าอีกแน่นอนค่ะ
แต่ก็ยังอยากจะเก็บชื่อนี้ไว้เป็นที่ละลึก

แล้วก็มันเป็นความทรงจำที่ดี
แล้วมันให้เพื่อนให้หลายอย่างกับตัวเองนะคะ
คิดว่ามันน่าจะถึงจุดอิ่มตัว
การที่อิ่มตัวแล้วเราจะรอให้
ไม่อยากให้ลูกค้าเดินจากเราไปค่ะ
เราอยากได้แบบปิดแล้วนะลาก่อนอะไรอย่างนี้
เราแบบให้ลูกค้าเรารู้สึกว่าติดทำไม

ตลอดมาก็คือทำงานกับคุณฮิวโก้

คือเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างที่เราคลิกกัน
คือเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างพี่กุ้งกับพี่เล็กฮิวโก้ค่ะ
น่าจะขายที่ญี่ปุ่นด้วยที่ไทยด้วย
แล้วก็ตอนนี้เล็กเขาเห็นว่าเตรียมเว็บไซต์
จะขายที่อังกฤษแล้วอเมริกาด้วยค่ะ
แฟนของแบรนด์คุณนิต้าไม่ต้องเสียใจนะ
เพราะว่าคุณกุ้งนั้นบอกเลยว่าจะมีแบรนด์ใหม่เกิดขึ้น
น่าสนใจทีเดียวค่ะมีคุณฮิวโก้มาช่วยช่วยใส่ไอเดียด้วย